นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
เป็นประธานประกอบพิธีถวายเครื่องบวงสวงอาหารคาวหวาน
ก่อนประกอบพิธีอันเชิญผ้าสบายขึ้นห่มองค์เท้าสุรนารี
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทาน
จากสมเด็จพระเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราช ราชราชนารี
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ในการอัญเชิญผ้าสบายพระราชทานสีส้ม
นำขึ้นไปห่มองค์เท้าสุระนารีหรือคุณย่าโม
ซึ่งช่างสิบหมู่กรมศิลปากรได้ทำความสะอาดขัดมันลงดำประจำปี
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนกลุ่มสตรีชาวโคราชประชาชนชาวไทยร่วมพิธี
ทั้งนี้ยังได้มีการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี สองพัน
จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายน รวม สิบสอง วัน สิบสอง คืน
เพื่อเป็นการเทิดทูลวีรกรรมเท้าสุระนารีวีรสตรีไทย
และปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยคนรุ่นหลัง
ตระหนักถึงวิรกรรมอันกล้าหาญเสียสละและดำรงไว้ซึ่งความรักชาติ